เรื่องราวของเศรษฐีนีคู่ใหม่เป็นสองแม่ลูกนะคะ
คุณแม่เป็นชาวไทยคุณลูกนี่เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน
ได้รับมรดกเป็นหุ้นบริษัทบ่อน้ำมันในสหรัฐอเมริกา
มรดกนี้มูลค่าเป็นพันล้านบาทนะคะ
และทีนี้เมื่อวานเนี่ยทั้งคู่ก็ได้เปิดเผยออกมานะคะ
ถึงคือก่อนหน้านี้ก็เปิดเผยเรื่องราวชีวิตที่มา
ความเป็นมาหลังจากนี้จะทำอะไร
แต่มีเรื่องหนึ่งเขาเปิดเผยออกมาเพิ่มเติม

บอกว่าตอนนี้มีคนโทรศัพท์เข้ามาเยอะแยะมากมาย

มีขอเงินบ้างยืมเงินบ้าง
แล้วก็มีบางคนถามว่าลูกสาวโสดไหม

ผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็ถาม
ตัวลูกสาวคุณเอริก้าตั้งแต่แรกแล้วนะ
เกี่ยวกับเรื่องของสเปคของคู่ครองในอนาคต

เราก็อยากรู้ว่าสเปคหนุ่มที่เธอต้องการ

บอกว่าลูกสาวตอนนี้มีเพื่อนชายที่สนิทอยู่แล้ว
แต่เน้นว่ายังเป็นเพื่อนกันอยู่

นี่เป็นภาพของนางประคองกิฟสัน
กับนางสาวเอริกาจัสมินบอวินกิฟสัน
เป็นสองแม่ลูกทายาทมรดกบ่อหุ้นหุ้นบ่อน้ำมัน
สหรัฐอเมริกามูลค่าเป็นพันล้านบาท
เขานั่งแบบธรรมดาอย่างนี้เลยธรรมดาเลย
ทานลาบทานน้ำตกส้มตำอร่อย

เป็นการทานร่วมกับเพื่อนหลังจากที่ทั้งคู่เดินทางมาอู่ซ่อมรถ
ที่แถวเรียบทางด่วนรามอินทรา
ทีมข่าวสังเกตเห็นว่านางสาวเอริกา

แม่ก็ ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะนะ ตากบ่อยตากบ่อย
คุณแม่นี่เปิดเผยบอกว่าหลังได้มีการ
นำเสนอข่าวเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวตัวเอง

มีคนพยายามติดต่อเข้ามาขอเงินเป็นจำนวนมาก
บางคนขอถึงห้าแสนบาทนะคะและบางคนไม่รู้จัก
แต่ติดต่อมาอีกทีผ่านคนที่รู้จัก
มาทำไมฮะ ติดต่อเนี่ยค่ะขอเงินติดต่อมาเป็นทอด
พระสงฆ์ในแต่ละวัดที่ครอบครัวเคยไปทำบุญ

แต่ไม่สามารถให้เงินกับกลุ่มคนดังกล่าวได้
เพราะว่าครอบครัวได้ตั้งงบลงทุน
เกี่ยวกับการทำบุญช่วยเหลือไว้แล้วในแต่ละปี
ก็มีขอเข้ามาเรื่อยบางวัดก็มีการขอเข้ามาเหมือนกันนะคะ
ไปฟังเสียงว่ามีการแบ่งเงินกันยังไงบ้างค่ะ
ส่วนมากก็จะขอให้เออเนี่ยไปช่วยซื้อที่หน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้
ช่วยทำบุญตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้มากกว่า
แต่ว่าถ้าขอเป็นเงินเปล่าหรือว่าขอเรา
โดยตรงอย่างนี้ว่าของเงินใช้ไม่มี
แล้วจะมีกระแสว่าเออเนี่ย
มีเงินใช่ไหมติดต่อจากคนอื่นอย่าง
หลวงพ่ออย่างนี้ช่วยติดต่อให้หน่อย
อยากให้เขามาซื้อที่นะอะไรอย่างนี้

สมควรจะทำไหมหรือว่าไม่สมควรจะทำ
ใช่ไหมเราก็ต้องตอบเขานิ่มๆว่าเออขอคิดดูก่อน

การใช้ชีวิตหลังจากที่ได้รับหุ้นมรดกน้ำมัน
ยังคงอาศัยอยู่ในไทยยืนยันแบบนี้
แล้วก็จะไปมาไปสหรัฐอเมริกาบ้าง
โดยจะเดินทางระหว่างสองประเทศ
เพื่อประกอบธุรกิจที่ได้รับมา

ก่อนหน้านี้เปิดเผยบอกว่าจะทำโรงงานน้ำแร่

สำหรับเรื่องราวความรักของลูกสาว
คุณแม่บอกว่าไม่ปิดกั้นแต่ก็ไม่ปล่อยมากนะ
รับว่าลูกสาวมีเพื่อนชายคนสนิทอยู่แล้ว
รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนไฮสคูลก็คือระดับมัธยม
วันนี้จะเดินทางไปทำบุญที่วัดกลุ่มโคก
ในอำเภอเดิมบางนางบวชที่จังหวัดสุพรรณบุรี
จากนั้นก็จะเดินทางต่อกลับบ้านของคุณแม่ที่กาญจนบุรีค่ะ
ช่วงนี้ก็ตระเวนทำบุญนะเนาะแล้วก็ดูเรื่องของธุรกิจนะครับ